มาดูเรื่องของการเมาแล้วขับนะคะ
นำเสนอข่าวนี้เตือนใจกันช่วงปลายปี
ใครจะกลับบ้านนะคะอย่าดื่มนะคะ
ถ้าขับแล้วถ้าดื่มแล้ว

จะไปสั่งสรรค์ต้องวางแผนไว้ก่อนเลย ใช่ค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ทหารนายหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นเนี่ย

พุ่งชนรถเก๋งของหญิงสูงอายุ

คนขับของทั้งสองคันเสียชีวิต
แต่ทีนี้มีภาพน่าสลดใจเกิดขึ้น
เพราะว่าสุนัขตัวที่นั่งมาด้วยในรถคันหนึ่งเนี่ย
เขาออกมาเฝ้านายของตัวเองแบบนี้

เป็นภาพที่หดหูนะคะสำหรับสุนัขตัวนี้
แม้ว่าเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะ

แต่เขาก็ยังกระเทิบมานั่งเฝ้าศพของหญิงสูงวัยอายุประมาณหกสิบปี
นอนเสียชีวิตบนถนนหลังจากที่ถูกรถเก๋งอีกหนึ่งคัน
ชนรถของเธอจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดบนถนนเรียบคลองรอบบึงทุ่งสร้างในอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ
สภาพด้านหน้าพังยับเลยค่ะ
ภายในรถพบผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ทราบชื่อต่อมาคือสิบเอกอนุสรสอนสิริอายุ ยี่สิบแปด ปีเท่านั้นเองนะคะ
และมีผู้บาดเจ็บอยู่ในรถอีกสามคน
ซึ่งทั้งหมดเป็นทหารสังกัดค่ายศรีพัชรินค่ะ
ไปตกอยู่ริมคลองน้ำ
เป็นรถของผู้หญิงอายุประมาณหกสิบปีที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

เนื่องจากไม่มีเอกสารติดตัวมา
ขับมาพร้อมกับสุนัข
สุนัขได้รับบาดเจ็บแต่รอดตายนะคะ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าสิบเอกอนุสรผู้ตายขับรถเก๋งมากับเพื่อนอีกสามคน
น่าจะมีอาการมืนเมาเพราะว่าภายในรถ
เจ้าหน้าที่เขาไปพบขวดและกระป๋องเบียร์อยู่เป็นจำนวนมาก
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุอาจจะหลับใน
ทำให้รถเสียหลักไปพุ่งชนรถเก๋งนิสสัน
ซึ่งมีหญิงอายุ หกสิบ ปีเป็นคนขับมาพร้อมกับสุนัข
โดยคนขับทั้งสองคนเสียชีวิตนะคะ
ทหารอีกสามนายได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ ครับ